อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยและนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจ
เดียวโอ้ย ไม่อยากร้องนานเดี๋ยวคนรู้ว่าร้องเพลงเพราะค่ะเว้ย สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วนะคะวันนี้มาตามหาคนจริงใจ ใส่คือบ่มีคนจริงใจมีแต่คอยนี่แหละจริงใจจริงใจรายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยตลอดทุกวันค่ะหลายคนบอกว่าเอ๊ะฝนหายไปไหนนะ วันสองวันมานี้
อย่าชะล่าใจเชียวนะ สุดสัปดาห์นี้ต่อไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าฝนมา
เตรียมความพร้อมเก็บของขึ้นสู่ที่สูงยังคงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
เอาดูเรื่องของวันนี้ก่อน วันนี้เนี่ยตีห้าห้าสิบสองนาทีจากภาพถ่ายดาวเทียมเขาบอกว่า
เมฆฝนเยอะเชียวครึ่งประเทศเลยนะคะเน้นทางตอนบนของประเทศค่ะ
อุ้ยตายแล้วภาคอีสานเยอะเลยแถวนครราชสีมานครสวรรค์พิษณุโลก
เมฆนี่เป็นสีส้มแดงเลยบอกกันมาหน่อยว่าภาพนี้เนี่ยถูกไหมนะคะ
ว่ามีฝนลงมาแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าเช้าช่วงนี้ค่ะที่บอกว่าฝนลดน้อยลง
ปัจจัยที่เขาทำงานอยู่อ่อนกำลังลงหมดเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร่องฝนที่พาดผ่านทางตอนบนของประเทศเขายังอยู่ที่เดิม
แต่ช่วงนี้อ่อนไหวค่ะก็เลยทำงานน้อยลง
ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมมรสุมประจำฤดูอ่อนกำลังลงเช่นเดียวกัน
ทำให้ฝนลดน้อยลงแป๊บค่ะ สองสาม วันเท่านั้นเอง
แล้วฝนจะกลับมาตกใหม่สุดสัปดาห์นะจ๊ะ
คาดการณ์ฝนช่วงเช้าไม่ค่อยเห็นมีเมฆเลยนะ
เมฆอาจจะไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะคะภาคใต้เนี่ยน้อยมากเลย
แต่ทีนี้ช่วงเที่ยงค่ะให้ดูช่วงเที่ยงนิดนึง
ก่อตัวแล้วเมฆฝนนะคะที่ภาคอีสานแล้วก็มีภาคเหนือด้วย
เพราะเขาใกล้ร่องฝนไงคะแต่เป็นฝนที่ไม่ค่อยหนัก
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่จะเห็นว่าไม่ใช่สีส้ม
ไม่ใช่เป็นสีเขียวที่กระจายตัวเยอะเป็นแค่สีเทาบาง
ฝนตกอ้อแงะค่ะฝนตกเบามาไวไปไวอะค่ะ
ภาคกลางนี่ชัดมากเลยนะเห็นไหมคะสีเขียวปื้นตรงนี้

ฝนตกช่วงสี่โมงเย็นห้าโมงเย็น
คนกลับบ้านอีกแล้วรถจะติดอีกแล้ว
เตรียมตัวรับมือวางแผนการเดินทางค่ะ
คลื่นแม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
คลื่นสูงถ้าจุดไหนมีฝนนะ
เน้นอันดามันนะคะจุดไหนมีฝน สูงสามเมตรอะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะช่วงนี้นะคะ
อาจจะไม่เหมาะกับการออกไปดำน้ำออกไปหาปลาเท่าไหร่
แต่อ่าวไทยยังพอไปได้
ที่พูดแบบนี้ว่าอ่าวไทยยังพอไปได้